มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เจ้าแม่ใบตองมาแล ว องค์ลงแล้วเหรอ อาจจะไม่ไปตองจะไม่ไป้ ตอง
เนี่ยหลายคนคิดถึงเจ้าแม่ใบตองนะ งั้นตามใบตองไปดูเลยค่ะ ที่อุดรธานีว่าเจ้าแม่งวดนี้จะให้อะไรเด็ด ๆ บ้างเจ้าแม่ขาว่าไงคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ใบตองไม่ได้หายไปไหนนะคะแต่ว่า
ใบตองพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่เลยเกาะคำชโนดค่ะ
วันนี้นะคะมีอะไรดีๆเด็ดๆมาบอกมาฝากคุณผู้ชมด้วยจับตาดูให้ดีแล้วเข้าไปข้างในพร้อมๆกันค่ะ คำชะโนดเกาะตะวัน เราเคยเที่ยวงานวันบวงสรวงนาคา ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ไปต้นชะโนดที่ให้คำมั่นสั
หลังจากที่เราข้ามสะพานนาคราชมาเรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณตรงนี้นี่แหละค่ะ ที่เขาเรียกกันว่าเกาะคำชะโนด
ค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านหลังใบตองเนี่ยจะมีศาลพ่อปู่แม่ย่าเยอะมากเลยนะคะ

ก็จะต้องมาทำพิธีบูชาบวงสวง
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมาที่บริเวณนี้กันนะคะ
วันนี้ใบตองก็เลยจะขออนุญาตขอพรแล้วก็อธิษฐานเผื่อทุกคนนะคะ
รวยรวยรวยค่ะ คอยคอยคอย คอยที่คำชะโนดบ่ได้เว้าโพดนัดพ
มาที่เกาะคำชโนธแล้วจะต้องมาที่บริเวณนี้ด้วยค่ะ
นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์

ระหว่างเมืองบาดานกับโลกมนุษย์นั่นเองนะคะ
เขาบอกว่าสามารถดื่มกินได้นะคะ
และไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับคุณชนะและคุณนิวนาว
วันนี้ไม่ต้องพกขวดมาด้วยค่ะ
เดี๋ยวจะนำน้ำในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กลับไปฝากนะจ๊ะ

สำหรับคุณชนะและคุณนิวนาวค่ะ ที่คำชะโนดยัง
เจ้าอยู่เสมอ อย่าปทุมมาปู่ศรีสุโธช่วยดลใจ จุดไฮไลท์ของเกาะคำชะโนดค่ะ

เลขสอง ใช่ เลขสองด้วยเหรอ
ตีให้แล้ว ดูเป็นแล้ว

มีลุ้นเดือนละสองครั้ง
มีหวังเดือนละสองงวด
มีสิทธิ์รวยติดจรวด
โอ้โห คุณผู้ชมคะละลานตาไปหมดเลย
นี่ค่ะวันนี้เราจะมาตามหาของฝาก
ของฝากหลักล้านแต่ว่าถ้าถูกหารสอง

ธูปบูชาขอให้เฮงเฮงเฮง
งเฮงเฮงเฮงเฮง เยอะม เอาน้อง
ซื้อทุกเลขยกเว้นเลขที่ออก
รางวัลที่หนึ่งอยู่ในนี้
ได้แล้วค่ะของฝากของฝากหลักล้านนะคะ
แต่ถ้าถูกหารสองนะคะ
ความฝันก็ตีเป็นตัวเลข
กายร้องเอกอีกเอกเอกยังนับครั้งไปแทง

สาแก่ใจเจ้าแม่ยิ่งนักซื้อตั้งแต่ต้นแผงยันท้ายแผงนะคะ
นั่นน่ะสิโอ้โหแผงเขาก็เยอะมากใช่ค่ะว่า one stop service มากเลยนะคะ
ตลอดรายทางคุณอยากได้เลขอะไรแบบไหนเนี่ยเขามีบริการให้ถึงที่เลย
ของฝากหลักล้านคุณใบตองพูดแล้วนะเจ้าแม่นะ
เขาถูกเขาก็ขอหารครึ่งก็โอเค
แล้วเดี๋ยวแล้วน้ำศักดิ์สิทธิ์ล่ะวันนี้คุณชนะติดภารกิจ
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละแต่เดี๋ยวรอเจ้าแม่ใบตองมาสาธยายอีกทีนะคะ
ว่าเป็นอย่างไรสำหรับเรื่องราวของการไปเกาะคำชโนธในครั้งนี้

ถือว่าเป็นที่ที่แบบหลายคนอยากจะไปกันสำหรับคนสายเสี่ยงโชค
ฉันยังไม่เคยไปนะคะหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีบุญได้ไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ด้วยนะคะ